เรื่องของเรื่องมาจากที่กู้ภัยไปช่วยก่อน
เพราะว่าชาวบ้านแจ้งบอกมีคนขี่รถแล้วล้ม

เข้าใส่ทุกคนที่เป็นผู้ชายค่ะ
ผู้ใหญ่ยังนิ่ง

ผมผู้ใหญ่ยังนิ่งเลยกู้ภัย
ก็เป็นอย่างนั้นล่ะค่ะคุณผู้ชม
ทั้งผู้ชายที่เป็นชาวบ้านที่มามุงดู
ทั้งพี่กู้ภัยทั้งผู้ใหญ่บ้าน
ทุกคนวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นเพราะอะไร

รักละมั้งก็วิ่งกอดเข้าไปทั่วเลยอะนะคะ
ทุกคนเขาก็กลัวไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันนี้แหละคุณผู้ชม
หน่วยกู้ภัยของสยามรวมใจปู่อินค่ะ
อย่างที่บอกพอชาวบ้านไปแจ้งบอกมาช่วยหน่อย
มีคนขี่รถน้ำล้มเนี่ยอยู่ที่ถนนสายนางรองค่ะ
ลำปลายมาตรตรงอ่างเก็บน้ำหนองทะลอกนะคะ

ไปเจอผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสักสี่สิบถึงสี่สิบห้าปี

แล้วก็แต่ว่ามีอาการเหมือลอยส่งเสียงโวยวายตลอด

ชาวบ้านสิบกว่าคนก็มายืนมุงดูว่าเกิดอะไรขึ้น

กู้ภัยผู้ใหญ่บ้านเข้าไปพูดคุยเกลี้ยกล่อม
เดี๋ยวไปตรวจรักษากันที่โรงพยาบาลหน่อยนะ

วิ่งเข้าใส่ผู้ใหญ่บ้านแล้วจะไปกอด

เพราะรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นรู้สึกไม่ปลอดภัย
สุดท้ายกู้ภัยเข้าไปเกลี้ยกล่อมค่ะ
หญิงสาวรายนี้กลายเป็นว่า
เข้ามาจะมาหาพี่วรบดินค่ะ
หัวหน้าหน่วยกู้ภัยแทนออกอาการเหมือนเดิม
เกลี้ยกล่อมกันอีกชั่วโมงนะคุณคิง
พอหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนำตัวขึ้นรถได้

อย่าทำร้ายผมไม่เอาอย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมไม่เอาอย่าทำร้ายผมไม่เอา มันจะไปตีพี่เขาอีก

กูจะทำไม่ได้

ย้าย

อย่ามาทำแบบนี้นะ ทำไมอะ ตกใจหมดตกใจ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็ลุ้นไม่ต่างกันกับเรา
แล้วก็อาจารย์ไพรวัลเห็นหน้าอาจารย์ไพรวัลเมื่อกี้ไหมฮะ

ทำไมพุ่งเข้าหาพุ่งเข้าใส่แล้วโวยวายด้วย
แล้วพอเหมือนพี่กู้ภัยพี่คนขับเขาจะไม่ยอมไปตีเขาเลย
ตีหน้าเขาตีตัวเขาบอกอย่าทำผมอย่าทำผม
แล้วพี่คนขับตะโกนเรียกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจผู้ใหญ่มาช่วย
ไม่หยุดพอเธอหยุดเสร็จเธอกลับไปนั่งที่เดิม
โวยวายอีกไม่จบนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ยังไม่รู้ด้วยนะคะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
แต่สุดท้ายคือก็ยังส่งตัวไปโรงพยาบาลนางรองอะค่ะ
ไม่รู้ด้วยว่าเธอเป็นใครมาจากไหนไม่มีหลักฐานอะไรติดตัว
สอบปากคำก็ไม่ได้ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่อำเภอนางรอง

เออเรียกชื่อพี่กู้ภัยถูก
แล้วบอกด้วยนะคะว่าเธอเป็น เอฟ ซี ค่ะ
เป็น เอฟ ซี ของพี่กู้ภัย
เอาอย่างนี้เจ้าหน้าที่บอกอย่างแรกเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลเสร็จ
ต้องไปพูดคุยให้เธอสงบสติอารมณ์
แล้วค่อยมาสอบถามกันอีกทีว่าเธอเป็นอะไรยังไงมาจากไหนกันแน่ค่ะ
ครับก็คงต้องตรวจสอบนะทั้งสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจนะฮะ